มาแล้วจ้าคุณผู้ชมได้เวลาอัปเดตราคาสินค้ากันแล้ว
ไปดูกันที่ราคาของเนื้อสัตว์เลยว่าวันนี้ปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ
มาใครชอบกินเห็ดมาเช็คราคากันหน่อย
ฟางอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
นางฟ้าหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดหูหนูห้าสิบหกบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็เห็ดเข็มทองค่ะสามสิบบาทต่อกิโลกรัมจ้า